ช่วงนี้มีแต่เรื่องยุบยุบนะฮะสุดสุด นี่รถบรรทุกที่สุขุมวิทใช่ไหม ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปดูล่าสุดหน่อยวันนี้ที่ชนบุรีนะครับที่โรงเรียนพนัทพิทยาคาร
ค่ะ อยู่ดีๆอาคารเรียนเนี่ยมันพังทรุดถล่มลงไปนะฮะ โอ้ย อ่านู่นนะฮะ
เห็นไหมข้างล่างนั้นน้ำนะฮะ เด็กนักเรียนเนี่ยตกลงมายี่สิบคนได้นะครับ
ช่วยเหลือขึ้นมาได้หมดนะฮะโชคดีก็บาดเจ็บเล็กน้อย

นี่เป็นห้องเรียนของน้องนักเรียนชั้นมหนึ่งนะครับ
โรงเรียนพนัทพิทยาคารที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ข้างล่างนี่ลึกประมาณสองเมตรนะฮะ

ก็ต้องมาช่วยกันขึ้นมานะฮะ
อันนี้ภาพด้านในนะฮะจะเห็นเห็นไหม

โอ้โหแล้วนี่เห็นไหม กลัวมาก
อ่า

มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งอายุสิบสามปีนะครับ

ห้องเรียนเนี่ยกำลังจัดกิจกรรมการเรียน
การสอนแข่งตอบภาษาอังกฤษ

ผู้อำนวยการโรงเรียนพนัทพิทยาคาร

ก็โรงเรียนอาคารต่างก็เก่ามากแล้ว อืมค่ะ

ต้องวิ่งไปมาเพื่อตอบคำถามภาษาอังกฤษ

ก็อาจจะทำให้ตรงจุดด้านหน้าเนี่ย

พื้นก็เลยซุดลงไป มี

ห้องเรียนหรืออาคารเรียนที่เก่าทุกห้อง

มาอันนี้ห้องเนี้ยไม่มีอากาศเลย อืม นะฮะแล้วแล้วแล้วช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
คือเด็กนักเรียนไปเล่นอ่าเขาเรียกกิจกรรมแล้วไปตอบคำถามหน้าห้องวิ่งเข้าวิ่งออก มันก็เลย
อาจจะเป็นน้ำหนักแล้วมัน อ่ากระแทกแล้วทำให้มันซุดลงไป กระแทก
ก็ทางโรงเรียนบอกเดี๋ยวจะเร่งปรับปรุงแล้วก็ดูแลความปลอดภัยเพิ่มเติมให้

บางทีมันก็แม่มันก็ต้องไปตรวจสอบให้ชัดเจนนะ
เพราะว่าไม่รู้วันดีคืนดีแล้วเด็กล่วงลงไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องไปดูจุดอื่นห้องอื่นด้วยนะคะ